แรงงานไทยกลับบ้านเกิดสู่อ้อมกอดครอบครัว

คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะมีนะครับความรู้สึกภาพบรรยากาศ
แล้วก็การเล่าเหตุการณ์ของแรงงานไทยชุดแรกที่กลับมาประเทศไทย
แต่ว่าด้วยความที่อิสราเอลอย่างที่ผมนำเรียนทุกวันว่า

เป็นตลาดแรงงานสำคัญของแรงงานไทย
มีแรงงานไทยนะครับมีคนไทยไปอยู่เกือบ สามหมื่น คน
ความสูญเสียที่เกิดขึ้นในครั้งนี้คุณผู้ชมเชื่อไหมครับ
ว่า อเมริกาสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีคนพลเมืองของเขาเสียชีวิตเป็นอันดับหนึ่ง
ขณะที่ประเทศไทย มีพลเมืองไทยแรงงานไทยเสียชีวิตเป็นลำดับที่สองเป็นอันดับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยไทยอยู่อันดับหนึ่งเลยนะ
เรื่องของจำนวนผู้เสียชีวิตแต่ตอนหลังเนี่ยไปพบแล้วก็ยืนยันศพเพิ่มมากขึ้น
เมื่อวานนี้นะครับ ชาวต่างชาติในอิสราเอลที่ถูกสังหาร
แล้วก็จับเป็นตัวประกันประกอบไปด้วยดังนี้
ประเทศไทย มีผู้เสียชีวิตนะครับยี่สิบเอ็ดศพได้รับบาดเจ็บเนี่ยสิบสามคน
ถูกจับไปตัวประกันสิบหกคนที่ผมอ่านก่อนนี่คือยี่สิบเอ็ดนะครับ
แต่จริงสหรัฐอเมริกาเขามีคนเสียชีวิตถึงยี่สิบสองศพ

ฝรั่งเศสนะครับเสียชีวิต สิบเอ็ด ศพศูนย์หาย สิบแปด คน
เนเปล่านะครับเสียชีวิตสิบศพศูนย์หายหนึ่งคน
อาเจนติน่าเสียชีวิตเจ็ดศพศูนย์หายสิบห้าคน
รัสเซียครับรัสเซียเสียชีวิตสี่ศพศูนย์หายหกคน
ยูเครนเสียชีวิตสามศพได้รับบาดเจ็บเก้าคนศูนย์หายหกคน
จีนเสียชีวิตสามศพศูนย์หายสองคนเม็กซิโกและโคลอมเบียนะครับถูกจับเป็นตัวประกันสองคนครับ
ส่วนการอพยพแรงงานไทยนะครับรวมไปถึงการนำศพแรงงานไทยกลับประเทศ
คุณปานปรีพหิทธานุกรนะครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเปิดเผยว่า
การอพยพแรงงานที่เหลือรัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจ
โดยเฉพาะคนที่ลงทะเบียนแสดงความจำนงชัดเจนว่าจะกลับบ้าน
เจ้าหน้าที่จะเร่งดำเนินการให้เร็วที่สุดแต่ต้องเข้าใจว่า
คือตรงนี้ทางคุณปานปรีพยายามอธิบาย
คือบอกว่าการเดินทางในอิสราเอลนะครับตอนนี้มันลำบากเหลือเกินนะครับ
อีกทั้งคนไทยก็กระจายตัวกันอยู่หลายพื้นที่
อิสราเอลตอนนี้ภาวะมันไม่ปกติมีภัยสงครามปิดถนนหลายสาย
แม้ว่าเจ้าหน้าที่ของอิสราเอลเองนะครับคุณผู้ชมจะบอกว่า
เขาควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้แล้ว
คำว่าควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้แต่ไม่ได้แปลว่ามันสงบแล้วครับ
นอกจากนี้เนี่ยรัฐบาลไทยนะครับก็ได้ประสานงานกับหลายประเทศ
เพื่อขอให้นะครับช่วยแรงงานไทยในอิสราเอลให้ได้รับความปลอดภัย
แล้วก็ประสานคือประสานอะไรได้ประสาน
อย่างการนำคนกลับก็ประสานนะครับหลายสายการบินพาณิชย์นะ
ซึ่งทุกสายของประเทศไทยก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
คิดว่าถ้าติดต่อประเทศข้างเคียงได้
ก็จะสามารถนำคนไทยกลับมาเพิ่มขึ้นได้อีกจำนวนมาก

คือตอนนี้ไอ้เครื่องที่จะไปลงที่อิสราเอลในสถานการณ์ความไม่สงบ
มันก็อาจจะมีข้อจำกัดหลายอย่างมีการตรวจสอบหลายอย่าง
ตอนนี้มีแผนว่าเราจะขนคนของเราเนี่ย
ทางรถเนี่ยออกชายแดนไปประเทศที่เขานะครับไม่มีภาวะสงครามดีไหม
แล้วหลังจากนั้นค่อยเอาเครื่องบินไปรับณประเทศนั้นนี่คือแผน

ส่วนศพของผู้เสียชีวิตนะครับรัฐบาลอิสราเอลบอกว่า
เดี๋ยวจะดำเนินการให้ซึ่งเอกอัครราชทูตไทยนะครับได้ติดตามเรื่องนี้อยู่
รัฐบาลจะเร่งนำศพกลับมาให้ญาติทำพิธีแต่แต่ก็ยังมีอุปสรรคอีกแล้วครับ
มีปัจจัยหลายอย่างคือถ้าสมมุติว่าเครื่องบินโดยเฉพาะของกองทัพอากาศนะครับ
ถ้าบินไปลงจอดได้ก็สามารถที่จะลำเลียงศพกลับมาได้
รวดเร็วยิ่งขึ้นแล้วคุณผู้ชมถามอะแล้วไม่ทำระเบิด
ก็เอาเครื่องบินกองทัพอากาศก็ประสานดิกระทรวงกลาโหมไทยประสานกลาโหมอิสราเอล
มันไม่ง่ายแบบนั้นในภาวะสงครามครับ
การที่จะให้เครื่องบินทหารของชาติอื่นบินเข้ามาในประเทศของตัวเอง
ที่เกิดภาวะสงครามเนี่ยมันก็แม่คุณผู้ชมเข้าใจใช่ไหม
เข้าใจใช่ไหมคือประเทศมีสงครามอยู่
ใช้เครื่องบินทหารของประเทศอื่นเข้ามาเนี่ยมันมีเรื่องปัจจัยของความมั่นคง
ที่อิสราเอลเขาก็ต้องคิดพิจารณานี่เบิร์ตอธิบายให้ฟัง แล้วอีกอย่างหนึ่ง

อันนี้ก็ต้องมีการติดต่อต้องมีการประสาน
ถึงเมื่อกี้ที่พี่เบิร์ตบอกว่านอกจากจะลำเลียงคนมาชายแดนแล้ว
เขาก็มีแนวทางอีกนะว่าเอ๊ะหรือเราจะเอาเครื่องไปรับ
แล้วก็ให้มาอยู่ที่ประเทศที่พักก่อน
อย่างอะไรบ้างอะดูไบ เพราะว่าบินจากอิสราเอลมาดูไบเนี่ยครับ
ประมาณสามชั่วโมงสี่ชั่วโมง หรือว่าจะไปจอแดนครับ
คือตอนนี้ค่ะกำลังคุยกำลังหาแนวทาง
แล้วก็คิดว่าจะรีบนำคนไทยออกมาให้เร็วที่สุด
สำหรับเรื่องของคนตายศพการจัดการศพต่าง

ลงหลังจากที่แรงงานไทยมาถึงที่สุวรรณภูมิครับ
คือก็มีทั้งรัฐมนตรีทั้งอะไรกลาโหม
ทั้งมหาดไทยทั้งรัฐมนตรีต่างประเทศ
มีอยู่ช็อตนึงที่เขาถามเรื่องการจัดการศพ
แล้วเขาหันไปบอกบอกว่านี่ไงลองถามคุณชิน
ทีแรกน้ำแข็งก็งงว่าเอ๊ะคุณชินคือใครนะ
เราเพิ่งมารู้ว่าอ๋อคุณชินเนี่ย
คือแรงงานไทยที่เดินทางกลับมาคนนี้คนนี้

เมื่อวานนี้คุณผู้ชม สี่สิบเอ็ด คนที่กลับมา
สิบห้าคนประสานกระทรวงการต่างประเทศครับ
อีก ยี่สิบหก คนคือจ่ายตังค์ซื้อตั๋วเครื่องบินเอง
แล้วกลับมาในไฟล์ทเดียวกันค่ะ แอล วาย ศูนย์แปดสาม
ตอนที่คุณชินเขาอธิบายเรื่องเกี่ยวกับการจัดการศพ
ไม่ว่าจะเป็นศพชาวอิสราเอลหรือว่าเป็นสัญชาติอื่น
ลองฟังคุณชินเขาบอกค่ะว่าจัดการศพยังไงค่ะ อันนี้คือเรื่อง ผู้เสียชีวิตนะครับทุกสัญชาติ ยกเว้นอิสราเอลเขาพิสูจน์ตัวตนง่ายเขาจะทำพิธีกรรมทางศาสนาของเขาเลยทีนี้เป็นต่างชาติไทยเวียดนามฟิลิปปินส์พม่าลาวพวกนักศึกษาอะไรถ้ามีหรือว่าเป็นฮามาสเขาจะใส่ถุง แล้วก็มัดเขา
วมกันแยกจากคนบ้านเขาแล้วก็เป็นห้องเย็น ยังไม่มีการเคลื่อนย้าย รอการพิสูจน์ตัวตน
ดี เอ็น เอ พาสปอร์ตหลักฐานต่างๆ
เพราะว่าเกิดเหตุในวันที่เสียชีวิตน่ะไม่มีใครพกเอกสารติดตัวครับ
นี่ค่ะพูดถึงเรื่องการจัดการศพ
ว่าสำหรับผู้ที่เสียชีวิตในพื้นที่สู้รบเนี่ย
ถ้าเป็นชาวอิสราเอลจะทำพิธีกรรมทางศาสนาเลย
แต่ถ้าเกิดเป็นสัญชาติอื่นเป็นกลุ่มฮามาส
ศพจะถูกเอาไปใส่ถุงมัดไว้เก็บในห้องเย็น
ยังไม่ได้เคลื่อนย้ายนะเดี๋ยวต้องรอพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคล

คือใครมันจะมาถือพาสปอร์ต ใครมันจะมาถือ เอกสารประจำตัว เออ ใช่อืม
คือ ไม่ได้ทันตั้งตัวอะไรทั้งนั้นบางคนเพิ่งตื่นนอนอะ ใช่ อ่า
อยู่ในแคมป์คนงาน เอาชีวิตรอดเป็นสำคัญที่สุด
ใช่ค่ะแล้วตอนนี้รัฐบาลไทยเองก็ประสานอิสราเอลนะคะ
ให้ดำเนินการเร่งพิสูจน์เรื่องอัตลักษณ์บุคคล
จะได้รับกลับมาเพื่อให้ญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาให้เร็วที่สุดค่ะ